ส่วนที่จังหวัดสุรินทร์ครับผู้ชายคนหนึ่งถูกหนุ่มรุ่นพี่ไม่พอใจหาเรื่องต่างๆนานาครับโดยเฉพาะครั้งสุดท้ายที่เจอกันเนี่ยรุ่นพี่มาบอกว่าทำไมเอ็งมือแข็งไม่ไหว้ข้า แล้วก็ชกต่อยกันครับหลังจากนั้นฮะสิ่งที่รุ่นพี่ทำคือคว้ามีดมาแล้วฟันฉับลงไป เจาะเข้าที่กลางหัวครับคุณผู้ชมเลือดไหลอาฮะ โอ้ บเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัย
ไปช่วยเหลือนายอภิชาติอายุ ยี่สิบสอง ปี นี่คือคนเจ็บครับ ต้องช่วยกันกดแผลห้ามเลือดครับ ต้องย้อมสีผ้าด้วยนะ เพราะว่าเลือดอาบเต็มเลยบริเวณกกหูข้างขวาครับ ถูกมีดฟันเข้ามาแสกกลางหัวเป็นแผลยาวประมาณ สิบ เซนติเมตร เลือดไหลอาบอยู่ภายในบ้านของตัวเขาเอง ที่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์หลังจากห้ามเลือดปฐมพยาบาลเสร็จเรียบร้อยนำตัวส่งรักษาต่อที่โรงพยาบาล คนเจ็บอายุ ยี่สิบสอง คนก่อเหตุเป็นผู้

ก่อเหตุพฤติกรรมของเขาก็น่ากลัวครับคุณผู้ชมคุณขวัญ ตาขวางและมีข้อมูลบอกว่าเขามีอาการทางประสาทต้องกินยาอยู่ตลอด จริงๆก็ไม่อยากจะเอาเรื่องเอาความเลยยังไม่ได้ไปแจ้งตำรวจแต่ก็อยากจะให้เขาเนี่ยสำนึกผิดแล้วก็รับผิดชอบเพราะว่านี่ก็ต้องเสียเวลาเสียค่ารักษาพยาบาลอีกนะฮะ ค่ะ
ตั้งแต่ตอนเย็นแล้วครับไม่ใช่หาเรื่องกับผมนะ เกะกับอีกคนอื่น ที่นั่งกินเหล้าอยู่ด้วยกัน

แล้วมันมาเกี่ยวอะไรกับเราได้ยังไง
ไม่ผมก็เห็นคุยกันไม่รู้เรื่องก็เลย

เพราะตาเขาจะขวางแบบ

คือช่วงนี้เขาขาดยาหรือไงจากการสอบถาม

ยังไม่อยากเอาเรื่องไม่อยากแจ้งความครับ ค่ะ
เขาพูดมาเองว่าฝั่งคนก่อเหตุนี่เหมือนเป็นบ้านะฮะ

วันนี้ทีมข่าวของเราเดินทางไปต่อที่บ้านของคนก่อเหตุ

ก็จะเห็นแค่ผ้าที่ตากอยู่ที่ราวแบบนี้นะครับ

คุณขวัญคุณผู้ชมเดี๋ยวลองดูหน่อยเป็นวงจรปิดครับ
ภาพวงจรปิดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ
ภายในหมู่บ้านที่เกิดเรื่องนี่แหละ
ช่วงเก้าโมงสี่สิบเอ็ดนาทีวันนี้เลยครับ

แม่ผู้ก่อเหตุเดินออกไป
มาเปิดร้านขายไส้กรอกย่างนะครับ
ต่อมาเก้าโมงสี่สิบเก้านาที
คนก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์สีแดง
เมียผู้ก่อเหตุนั่งซ้อนท้าย

ตัดมาฝั่งขวาเข้าสู่ถนน

นี่นะฮะซูมภาพไปเห็นใกล้ๆ

ว่าลูกชายเอามีดไปจามหัว

ต่อมาครับสิบโมงกับอีกหนึ่งนาที

ขี่ออกมาทางนี้แล้วก็ข้ามฝั่งถนน

เพราะว่าคุณไกด์ธนกรออกไปหาเขาก็ไม่เจอครับ

คุณขวัญและคุณผู้ชมลองฟังข้อมูลจากผู้ใหญ่หน่อย

ผู้ใหญ่บอกว่าฝั่งคนก่อเหตุเนี่ย
ครอบครัวเขาก็ดูน่าสงสารนะ

พี่น้องบ้านนี้มีกันสี่คน

ผูกคอฆ่าตัวตายไปแล้ว

แต่งงานย้ายไปอยู่กับครอบครัวของเขาแล้ว

พี่ชายป่วยจิตเวทผูกคอฆ่าตัวตาย

แล้วก็มีน้องคนที่สี่เป็นน้องสาว
น้องสาวก็ป่วยจิตเวทครับ

ลำพังพี่น้องนี่ก็ป่วยจิตเวทสองคนแล้วนะ

แล้วถ้าบวกกับข้อมูลของคนที่บาดเจ็บ
บอกว่าคนก่อเหตุก็น่าจะมีอาการทางจิตด้วย
กลายเป็นว่าบ้านนี้นี่ป่วยจิตถึงสามคนเลยนะฮะ

ตัวผู้ก่อเหตุจะแวะเวียนมาอยู่กับแม่บางครั้งบางคราวครับ

ซึ่งก็มีอาการป่วยทางจิตเวทด้วย
และที่ผ่านมาผู้ก่อเหตุเคยสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน
เป็นบางครั้งก็ว่ากล่าวตักเตือนไป
ช่วงไหนที่เขาขาดยาเขาจะอารวาส
ถ้ากินยาอาการมันก็จะทรงเนาะปกติ
ส่วนสาเหตุที่คนก่อเหตุป่วยจิตเวทนั้น
ไม่รู้ว่ามาจากไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือไม่อย่างไร
และปมเหตุที่เกิดขึ้นสงสัยอาจจะมาจากคำเหม็นกัน

ก็เลยลงมือก่อเหตุแบบนั้นครับ
มีชาวบ้านให้ข้อมูลครับคุณขวัญคุณผู้ชมว่า
เห็นคนก่อเหตุเมื่อตอนช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ย
เข้าบ้านมาเก็บเสื้อผ้าที่บ้านแม่แล้วขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปพร้อมกับเมีย
ทั้งคู่บอกกับชาวบ้านว่าเดี๋ยวจะไปบ้านเมียที่สะแก้ว
แสดงว่าหลังจากที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปกราบแม่วันแม่เสร็จแล้ว
แล้วขี่กลับเข้าไปในซอยเพื่อกลับบ้าน
เก็บเสื้อผ้าแล้วไปบ้านเมียที่สะแก้วหรือเปล่า
จากสุรินขี่มอเตอร์ไซค์ไปสะแก้วเลยเหรอเนี่ย

เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติม
แล้วก็อยากจะฟังข้อมูลจากฝั่งคนก่อเหตุด้วยว่า
ป่วยจริงหรือไม่อย่างไรแล้วทำแบบนี้ไปทำไม
ถ้ามีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไปครับ